จากคลิปที่มีผู้ชายแต่งกายครึ่งท่อนคล้ายตำรวจนะฮะ
เมากร่างแล้วไปชักปืนขู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

ใช้ปืนขู่คนขับรถสิบล้อ

ทำให้ตัวของผู้ชายที่แต่งกายครึ่งท่อนเนี่ย

หลังจากที่คลิปเผยแพร่ไปในโลกโซเชียล
เพราะต่างคนต่างก็มองว่าผู้ชายแต่งกายครึ่งท่อนเป็นตำรวจ
เอาก็ดูเสื้อขาว
กางเกงสีกากีออกน้ำตาลน้ำตาล
และเหตุฉะไหนถึงกลางกับประชาชนเช่นนี้
ถึงได้บอกเหตุการณ์เกิดขึ้นในร้านโจ๊กนะฮะ
ผู้ชายครึ่งท่อนนี้ก็เละเป็นโจ๊ก
เลยเพราะถูกตำหนิติเตียน

ผู้ชายครึ่งท่อนคนนี้ก็เป็นตำรวจจริง
คุณ ยศพันตำรวจโทเป็นรองผู้กำกับของสภ.จริง กระนวน นะฮะ
จากการตรวจสอบเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วไปพบไปเจอแล้ว
ว่าผู้ชายคนนี้คือพันธ์ตำรวจโทยุทธนาวิรักษา
บรองผู้กำกับงานป้องกันและปราบปราม
ของสพกระนวลนะครับที่จังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดทางผู้บังคับบัญชาของนายตำรวจท่านนี้
นะครับก็ได้มีการประชุมกัน
แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ถึงไปยกปืนขู่ไปกลางอยู่แบบนี้นะครับ
ล่าสุดพลตำรวจตรีพรมณัฐเขตหามคำไผ่
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
เซ็นคำสั่งให้พันธ์ตำรวจโทยุทธนา
ปฏิบัติหน้าที่ที่ศูนย์ปฏิบัติการ
ตำรวจภูทรจังหวัดขอนแก่น
จนกว่าจะตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นนะครับ
ก็ต้องรอดูถึงเหตุถึงผลนะ

กับคนขับรถนะฮะแล้วก็พ่อค้าเนี่ยนะฮะ
ยกปืนขู่แบบนี้นะครับ